ที่ทำกับมนุษย์เหรอ

เอาจริงมนุษย์ทำกับสัตว์ยังไม่ทำอย่างนี้เลย
เนี่ยคือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะ
คือมันมันเกินไปเพราะฉะนั้นผมถึงได้ผมถึงต้องบอกไงว่า
หน่วยงานไหนที่ต้องมีความรับผิดชอบหรือมีส่วนรับผิดชอบ

ตำรวจก็ต้องยืนยันว่าจะเอายังไงกับตำรวจคนนี้
คุณยังจะปล่อยเธอเอาไว้ทำงานอย่างนี้เหรอ
บกพร่องทางจิตหรือเปล่าแล้วเป็นตำรวจได้ยังไง
แล้วเธอมีสิทธิ์อะไรที่จะส่งคนคนหนึ่งไปฝึกทหารแล้วกลับมา
แล้วมีการเอาเงินเข้าไปแล้วบอกนี่เป็นค่าจ้างในการฝาก
มีสิทธิ์ขนาดนั้นเหรอมันอภิษฎชนขนาดนั้นเลยเหรอ
สองแล้วกองทัพจะตอบว่าไงในการที่แบบอยู่ดีเอาคนคนนึงเนี่ยมาเป็นทหารรับใช้ในบ้าน
แล้วมีการบอกว่าเอาเงินไปให้ด้วย
ซึ่งอันนี้ข้อเท็จจริงมันคืออะไรก็ต้องออกมาตอบเหมือนกันว่า
ไม่จริงก็ต้องบอกไม่จริงแล้วไม่จริงยังไงจริงยังไงก็ต้องพูด
ถ้าไม่จริงคุณต้องสั่งฟันเลยนะเรื่องนี้ ถูกป่ะ
แต่น้องคนนี้เขาลาออกจากทหารมาแล้วตอนนี้
แล้วที่สำคัญรถเธอเองคันหนึ่งโน้ตบุ๊กเนี่ยนะ
ถูกบังคับให้ขายแล้วก็เอาเงินไปให้ผู้หญิงคนนี้
เพื่อ ก็ก็เพื่อบอกว่าเป็นค่าที่แบบว่าไปฝากให้เป็นทหาร
คือมึงต้องจ่ายเงินให้กูอะไรอย่างนั้นน่ะ
เป็นเรื่องที่สังคมจับตามองเลย แล้วผมบอกนะ
ผมให้ดูรูปนี้คุณคุณดำหน้าตาดีไหมคนนี้
คือน้องที่โดนอะเหรอ ไม่ใช่คนนี้คือคนทำ
แต่อันนี้คือตอนที่เขายังเรียนอยู่นะเป็นลูกคุณหนูดูหน้าเป็นคุณหนู
แล้วถ้าเป็นภรรยาสวจริงๆแล้วคุณทำแบบนี้ได้จริงเหรอ
จะทำยังไง ประชาชนอยู่ยังไง

ต้องฟันอะผมบอกเรื่องนี้ต้องต้องต้องต้องสั่งฟันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เดี๋ยวรอติดตามอาจจะมีค่อยข้อมูลต่างออกมาเรื่อยหลังจากนี้นะคะ
ใจร้ายเกินคุณไปบอกพ่อคุณหน่อยดิ

ผมไม่รู้แต่ได้ยินชื่อมาอย่างนั้น
แล้วสวเป็นทหารป่ะล่ะไม่ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น อะโอเคนะฮะ